กรณีที่มีผู้ต้องหายิงตำรวจกองปราบเสียชีวิตหนึ่งนาย
ได้รับบาดเจ็บหนึ่งนายช่วงต้นเดือนมีนาคม
ทีนี้หลังจากที่ก่อเหตุเนี่ยนะ

ท้ายที่สุดตำรวจรวบตัวได้
แล้วหนีมากบดานอยู่ในกรุงเทพค่ะคุณผู้ชม
ไปจับได้เนี่ยแถวรามคำแหงนะคะที่โรงแรมแถวรามคำแหงนี่แหละ
เหตุการณ์นี้ที่ให้คุณผู้ชมดูย้อนไปเมื่อวันที่เก้ามีนาคม
กลุ่มคนร้ายยิงประทะกับเจ้าหน้าที่ตำรวจ
ที่แยกท่านางพรมในพื้นที่ตำบลโคกม่วงเขาชัยสนพัทธลุง
แล้วทำให้ดาบตำรวจอนันต์มีแสงตำรวจกองปราบปรามถูกยิงเสียชีวิต
แล้วก็ดาบตำรวจชัดชัยพันธอูถูกยิงได้รับบาดเจ็บ
ส่วนหนึ่งในกลุ่มคนร้ายเนี่ยมีเสียชีวิตด้วย
เพราะว่าถูกตำรวจวิสามันก็คือนายวัชระรัตนสุวรรณอายุสี่สิบเจ็ดปี
จากหนึ่งในกลุ่มคนร้ายเสียชีวิตแล้วแล้วถามว่ากลุ่มคนร้ายที่เหลือล่ะ

ตำรวจพยายามปูพรมไล่ล่ากลุ่มผู้ก่อเหตุ
ก็คือกลุ่มของนายจำรัฐรักจันทร์หรือว่าฉุยเขาจันทร์อายุสี่สิบสี่ปี
ซึ่งเป็นมือปืนตามประกาศจับของตำรวจลำดับที่หนึ่งร้อย
ทีนี้ค่ะล่าสุดวันนี้เลยชุดฮานุมานกองปราบ
นำโดยพลตำรวจโทจีรภพภูริเดชผู้บัญชาการสอบสวนกลางเนี่ยนะคะ
ได้จับกลุ่มในฉุยเขาจันทร์จับได้ที่โรงแรมหลังมหาวิทยาลัยรามคำแหง

แล้วก็มีนายอัธพลใหม่อ่อนหรือว่าในรวยอายุยี่สิบเอ็ดปี
พร้อมกับแฟนสาวนี่ตำรวจคุมตัวมาที่กองบัญชาการสอบสวนกลางนะคะ
เพื่อจะสอบปากคำทีนี้ ผู้บัญชาการสอบสวนกลางเนี่ยเปิดเผยด้วย

คือเขาบอกว่าตำรวจจับกลุ่มกลุ่มผู้ก่อเหตุได้หมดแล้ว
แล้วจากการสอบปากคำตัวในฉุยปฏิเสธ
แต่ตำรวจเองมีพยานหลักฐานต่างชัดเจนเลยค่ะ

เพราะว่าตอนที่ชุดฮานุมานกองปราบคุมตัวในฉุยมา

แล้วปฏิเสธเลยนะว่าเขาไม่ได้ยิงตำรวจจนตาย
ไม่รู้ด้วยว่ากลุ่มที่ยิงคือตำรวจเดี๋ยวดูจังหวะนี้ค่ะ

ทีนี้คดีนี้ที่ตำรวจเขาเร่งรัดจับกลุ่มในฉุย
เพราะว่านายฉุยเป็นบุคคลอันตราย

หลังจากก่อเหตุยิงตำรวจหลบหนีในพื้นที่จังหวัดพัทธลุง

เขาไปซ่อนตัวอยู่ในป่ายาง

ซึ่งเอาจริงเจ้าหน้าที่พยายามที่จะหลอกล่อ
แล้วคือเจ้าในฉุยเขาพยายามหลอกล่อเจ้าหน้าที่
จนเจ้าหน้าที่หลงกลคิดว่าเขายังซ่อนตัวอยู่ที่ป่า
ท้ายที่สุดคือเขาหลบมาอยู่ในกรุงเทพ
คือเขามีความเชี่ยวชาญในการหลบหนีนะคุณ

คิดดูสิจนฝ่าด่านตำรวจต่างมา
แล้วก็มาซ่อนตัวอยู่ที่กรุงเทพได้

ตำรวจก็วางกำลังกันแบบโอ้โหเต็มที่เหมือนกัน

ทีนี้เดี๋ยวหลังจากนี้ก็จะส่งตัวในฉุย

ดำเนินคดีแล้วก็ขยายผลต่อไปด้วยนะคะ